นี่หลังจากแถลงคุณจำกระดาษแผ่นนี้ได้ใช่ไหม

ของผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนพลตำรวจโทนัทสิงห์อุดม
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องฟังต่อเลยนะ
เพราะว่าทางผู้บัญชาการตำรวจตะเวนชายแดนเปิดเผยกับไทยรัฐทีวีค่ะ
กรณีที่อาจารย์อุเทนบอกว่าถูกสะกดรอยตาม
แล้วคนนั้นเนี่ยชายชุดดำเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นตำรวจนายสั่งให้มาดูเนี่ย
อย่างแรกทางผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนบอกว่า
ต้องรู้ก่อนนะว่าผู้ชายกลุ่มนั้นใช่ตำรวจตะเวนชายแดนจริงหรือเปล่า
เพราะว่ายืนยันเลยว่าตำรวจตะเวนชายแดนเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ที่จะไปสะกดรอยตาม
ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะไปคุกคามใคร
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะผมไม่ได้สั่งให้ลูกน้องไปทำแบบนั้น
เพราะว่าตำรวจตะเวนชายแดนมีหน้าที่ต้องเฝ้าระวังพื้นที่ชายแดนแล้วก็ช่องทางธรรมชาติ
ไม่ให้มีคนผ่านเข้าออก
เดี๋ยวลองฟังเสียงยืนยันจากผู้การตำรวจตะเวนชายแดนค่ะ
เขาเป็นผู้ต้องหาที่ได้รับการประกันตัว
คือก็ยิ่งยิ่งคือพื้นที่ชายแดนเนี่ย
คนมันจะเข้าออกมันไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ
ยิ่งช่องทางทางธรรมชาติเนี่ยมัน
มันเข้าออกชายแดนมันต้องตามช่องทางที่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วฮะ ครับอืม

เราก็มีภารกิจในการเฝ้าตรวจชายแดน
ป้องกันผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองอาชญากรรมตามแนวชายแดนนี้อยู่แล้วครับ แต่
แต่จะให้ไปแบบสะกดรอยตามไปเฝ้าเป็นการเฉพาะ
มีไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจชายแดนอยู่แล้วครับ
โอเคแล้วทางทางต่อชดก็ไม่มีคำสั่งให้ไปเฝ้ากับสองคนนี้ใช่ไหมฮะท่านครับ
ไม่มีหรอกครับไม่มีครับมันมันไม่ใช่หน้าที่ของผม ไม่ใช่ภารกิจของผม
ค่ะทีนี้ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจตะเวนชายแดนยืนยันนะ
กรณีโยคีปอโยคีเบิร์ตเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ที่ทางผม
แล้วก็ตำรวจตะเวนชายแดนจะต้องไปมีคำสั่ง
หรือว่าให้ลูกน้องไปเฝ้าไปสะกดรอยตาม
มันไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจตะเวนชายแดนอยู่แล้ว
เนี่ยค่ะอันนี้ ยืนยัน ตอนที่ คุณภูริ พัฒน์ผู้ สื่อข่าวของเราเนี่ยนะคะ สำคัญที่สุดตอนนั้นคือ ตัดสิน ใจ
โทรศัพท์ไปสอบถามท่านแล้วท่านก็ยืนยันมาแบบนี้นะคะ
อันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ราชบุรีนะ